เรื่องของน้ำท่วมนี่ยังอยู่ที่เชียงใหม่กันอยู่เพราะว่าตอนนี้เชียงใหม่นี่อ่วมเลยนะ
น้ำท่วมหลายจุดเลยนะคะท่วมหมู่บ้านสะพานก็พังดอยก็ถล่มลงมาเหมือนกัน
ส่วนที่เห็นนี่นะคะเดี๋ยวไปดูที่อ่างทองอ่างทองเองตอนนี้ก็สุดต้านเหมือนกัน
น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลทะลักเขื่อนหน้าอำเภอเก่าป่าโมกอะแล้วบ้านได้จมน้ำไปกว่าร้อยหลัง
ส่วนรถที่เห็นเนี่ยมันมันหนีไม่ทัน มันก็โดนน้ำเข้าหมดเลย
สุดท้ายเจ้าของก็ต้องปล่อยให้น้ำท่วมกันไปนะคะ
เพราะว่าคันดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาในชุมชนย่อยที่สิบใกล้ที่ว่าการอำเภอป่าโมกหลังเก่า
คือยังไงก็แบบต้านทานไม่ไหวแล้วแรงดันน้ำเนี่ยมันมาเร็วแล้วมันก็ดันแบบหนักจริงๆ ครับ
ฝนก็ตกลงมาด้วยคันดินซุดตัวพังทลายลงมา
น้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้านในช่วงเช้ามืดเนี่ยนะคะนับร้อยหลังที่ถูกน้ำท่วมไป
ชาวบ้านเองเขาก็เร่งขนย้ายทรัพย์สินรถยนต์ออกจากบ้าน
บางรายขนไม่ทันนะคะก็ต้องปล่อยให้เก๋งถูกน้ำท่วมไป
เหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มวลน้ำยังคงไหลหลากท่วมถนนคุณผู้ชมค่ะ
เป็นวงกว้างจนล้นข้ามถนนสายสามศูนย์เก้าตั้งแต่ใกล้แยกไฟแดงป่าโมก
จนไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอหลังใหม่เลย
ระดับน้ำก็สูงสุดท้ายน้ำเชี่ยวด้วยเหมือนกัน
ตำรวจเองต้องออกมาอำนวยการจราจรให้ผู้ใช้รถ
ใช้ถนนเนี่ยระมัดระวังนะคะเห็นไหมนี่
แรงด้วย แล้วลุงแกขับรถก็ต้านไม่ไหวเนอะ
เออเอาล่ะไปดูภาคเหนือที่เชียงใหม่

น้ำในแม่น้ำแม่แจ่มไหลเชี่ยวแบบนี้ค่ะ

ชาวบ้านสี่หมู่บ้านตอนนี้กว่าห้าร้อยครอบครัว
เดือดร้อนจริงๆเพราะว่าสะพานมันขาด
กระแสน้ำพัดสะพานขาดที่เขาใช้เดินข้ามไปข้ามมา
มันข้ามไม่ได้แล้วอะเพราะว่าน้ำมันซัดเนี่ย

แล้วก็แม่แล้วก็ที่แม่วาง
ปรากฏว่าน้ำเนี่ยล้นอ่างเก็บน้ำห้วยหนองหาย
ไปทั่วหมู่บ้านหนองไห่หมู่หนึ่งหมู่สิบสาม
ในตำบลข่วงเปาอำเภอจอมทอง
บางแห่งน้ำสูง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรเลยนะคะ

ถนนสายเชียงใหม่จอมทองขาเข้าบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด

ส่วนถนนเชียงใหม่หางดงน้ำท่วมเป็นระยะทางยาวสามกิโลเมตรเลยอะคุณผู้ชม
ก็ต้องมีการประกาศให้ใช้เส้นทางเบี่ยงไปใช้ถนนชลประทานแทน
ส่วนตัวเมืองเชียงใหม่เองทางขึ้นดอยสุเทพ
ดินสไลด์เนี่ยลงมาปิดทับเส้นทางคุณผู้ชมค่ะ

ใครที่จะขึ้นดอยไปเนี่ยให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่
เพราะว่าเนี่ยบางจุดเห็นไหมดินมันสไลด์ลงมา

อำเภอไหนพื้นที่ไหนที่มีเหตุอยู่

ให้ไปเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนเลยแล้วก็จะไป
ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ผมว่าใครจะไปเดินป่าช่วงนี้เข้าไปเที่ยวอุทยานต้องระวังให้ดี
วังด้วย อืม ค่ะ ระวังให้ดีนะครับ